เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์มาแต่เธอเหมือนกับ

กำลังจะเลี้ยวเข้าตลาดสุวินทวง
ปรากฏว่ารถที่มาทางตรงพุ่งชนไปเต็ม
รถจักรยานยนต์ไฟลุกท่วมเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ขี่มากระเด็นไปแล้วก็เสียชีวิตคาที่ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริง
นี่ผู้เสียชีวิตนี่คือเหมือนกับเปลี่ยนเลน
ทันหันจะเลี้ยวเข้าตลาด รถมาทางตรงก็ชนไปเต็มเต็ม
ไฟลุกเลยอะ ผู้หญิงท่านนี้คือเธอกระเด็นไปไกลสักประมาณสิบเมตร
แล้วเธอก็เสียชีวิตตรงนั้นเก้าโมงเช้าวันนี้ค่ะ
แยกไฟแดงทางเข้าตลาดสุวินทวงที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า
ผู้เสียชีวิตคือคุณฟารีดาเทียมมณีอายุ สี่สิบหก
รถจักรยานยนต์ไฟลุกนะคะกู้ภัยต้องใช้ถังดับเพลิงมาดับไฟ
กระจกหน้ารถแตกเสียหายส่วนกระจกฝั่งคนขับแตกละเอียดทั้งบาน
นี่คือสภาพรถเก่งที่ชนคุณผู้ชมลองดูค่ะ
คนขับรถเก่งคันนี้คือเรืออากาศเอกพานุประดาไทยอายุ
สิบเจ็ด บอกว่าขับรถมาจากกรุงเทพจะกลับบ้านที่ฉะเชิงเทรา
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุก็ขับมาเลนขวาถนนโล่งเป็นไฟเขียว
ขับมาเร็วพอสมควรเขาก็ยอมรับ
แต่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าแบบกระชั้นชิดมากเขาเบรกไม่ทันค่ะ
ตำรวจก็นำตัวคนขับรถเก่งไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ยวนะคะยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอน
ร่างของผู้เสียชีวิตให้ทางกู้ภัยชนะสูตร
แล้วก็ญาติจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ